นี่ฮะเด็กที่บาดเจ็บนะฮะ

นะครับเขาเป็นเด็กลูกครึ่งนะฮะไทยฝรั่งเศสนะครับถูกวัยรุ่นเนี่ยมาไล่ฟันแบบเลือดโชคเลยนะฮะ
แล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากปั๊มน้ำมันตรงนี้นะครับเป็นลักษณะ หัวจ่ายน้ำมันนะครับในปั๊มแห่งหนึ่ง
ที่ถนนสายบุรีรำประโคนชัยอำเภอเมืองบุรีรำนะครับ บาดแผลเนี่ยก็มีที่ต้นแขนข้างขวา
ที่ถูกฟันเข้าไปแผลลึกจนถึงกระดูกนะครับที่หน้าก็มีบาดแผลถูกฟัน
นิ้วชี้ข้างซ้ายถูกฟันเกือบขาดนะฮะกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้เขาขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อนไปกันเนี่ยรวมสี่คนจักรยานยนต์คนละคันนะครับมีตัวเขามีเก่งมีโทนี่แล้วก็มีโต้นะขี่ไปทางโรงโม่หินสมบูรณ์สุข ตั้งใจจะไปบ้านโคกเขาที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเสม็ด
พอขี่ไปเนี่ยเห็นวัยรุ่นชายสามคนขี่จักรยานยนต์สองคันตามมา พอไปถึงจุดตั้งแต่หน้าโรงโม่หินสมบูรณ์สุขเนี่ยเขาก็ขี่ย้อนกันนะครับ
ก็ไปเจอกลุ่มนั้นที่ขี่ตามมาตอนแรกอยู่ดีกลุ่มนั้นใช้มีดฟันใส่เขาเลยนะฮะฟันใส่บอยเลยนะฮะเขามากันคนละคันเนี่ยสี่คนสี่คัน
แต่วัยรุ่นกลุ่มนี้ฟันใส่บอยคันเดียว นะโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้จักรยานยนต์ของบอยเนี่ยล้มลง แล้วก็ถูกตรงเข้ามาฟันใส่แขนซ้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วกระทืบซ้ำด้วย
ถามว่าเอาแล้วเพื่อนอีกสามคนสามคันน่ะเก่งโทนี่กับโต้บอยบอกขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเลยทิ้งบอยไว้คนเดียวนะฮะ
พอฟันเขาแล้วกระทืบเขาแล้วเสร็จไอ้พวกนี้บอกให้คล่อมจักรยานยนต์ของตัวเองอะ แล้วก็เอาลักษณะขายันจักรยานยนต์เนี่ยมาส่ง
เพราะไม่มีแรงบิดไม่มีแรงขี่แล้ว มาส่งตรงแถว จุดโรงโม่หินสมบูรณ์สุขอะนะฮะ แล้วพวกนี้ก็หลบหนีไปไม่รู้มันจะให้ยันมาส่งตรงนี้ทำไมนะครับ
แต่มันก็หลบหนีไป ซึ่งบอยยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับกลุ่มคนก่อเหตุเลยนะครับไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมถึงถูกทำร้าย
ตอนนี้บอยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแพทย์ช่วยผ่าตัดรักษาแขนแล้วก็นิ้วที่ถูกฟันเกือบขาดแล้วนะครับ เราได้คุยกับคุณแม่ของน้องบอยนะฮะแม่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำร้ายลูกชายนะครับแต่ที่แม่แปลกใจสงสัยก็คือ เพื่อนรุ่นพี่ที่ไปกับลูกชายเนี่ยสองคนคือเก่งกับโทนี่เนี่ยมีคนหนึ่งด้วยนะอีกคนหนึ่งชื่อโต้ แต่ แม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเก่งกับโทนี่เป็นวัยรุ่นอายุ สิบเจ็ด สิบแปด ปีรุ่นพี่ลูกชายโทรศัพท์ด้วย ค่ะ
ไม่เคยมาเยี่ยม คือไปด้วยกันไม่เป็นห่วงกันเลยเหรอ ว่าแบบเฮ้ยรุ่นน้องถูกทำร้ายขนาดนี้ แล้วตอนเกิดเหตุขี่หนีไปเลยนะฮะก็เลยสงสัยว่าลูกชายถูกหลอกให้ออกไปถูกทำร้ายหรือเปล่า อืมค่ะ
แต่นี่โทรให้ออกไปสามสี่ทุ่มโทรให้ไปทำไมดึก ปกติไปหัวค่ำแต่กลับดึกอะใช่แต่นี่โทรดึกโทรให้ไปดึกก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องให้น้องไปดึก
แล้วกลับดึกถ้าถ้าอย่างนี้บ่อยอยู่ กับรุ่นพี่ก็แก๊งนี้เนอะเก่งกับโทนี่แม่สงสัย
และถ้าว่าถ้าเก่งโดนฟันจริงแม่อยากให้เก่งมาโรงพยาบาล
เก่งไม่มาถ้าโดนฟันเนอะโรงพยาบาลไหนเอกชนก็ไม่มีชื่อ
อยู่นี่ก็ไม่มีชื่อ แล้วถ้าน้องโดนขนาดนี้ไม่เป็นห่วงน้องเหรอ
เมื่อสนิทกันมาตั้งเยอะเนอะ อย่างน้อยเบอร์แม่โทนี่กับเก่งก็รู้
ติดต่อกันตลอดอยู่แล้วอย่างสมมุติว่าน้องโทรศัพท์หายแบตหมดรถล้ม
ติดต่อปุ๊บจะติดต่อแม่ทันทีเลยแม่จี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้จะบอกแม่
แต่นี่หายเงียบเลยแปลกตรงนี้หายเงียบไปเลยเสียใจค่ะ
ที่น้องโดนแรงขนาดนี้เนอะเสียใจที่ว่ารุ่นพี่มันไม่ช่วยอะไรเลย
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่ตรวจสอบแล้วฮะภาพจากกล้องวงจรปิดในเส้นทางเกิดเหตุนะครับ
คดีอยู่ที่สพเมืองบุรีรำนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปตามเพื่อนรุ่นพี่ของน้องที่บาดเจ็บที่ไปด้วยกัน
เพราะว่าตอนนี้หนีไปเลยนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นขึ้น